ส่งกำลังใจต่อเนื่องไปอีกสองจังหวัดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจังหวัดสะแก้วกับปราจีนบุรีนะคะ
สะแก้วกับปลาจีนบุรีเมื่อวานนี้ก็อ่วมอรไทยเหมือนกัน
นี่ค่ะเป็นภาพมุมสูงแบบนี้นะ เราใช้โดรนขึ้นบินดูแบบนี้ โอ้โห
ใช่ค่ะ นี่หลายคนเห็นเนี่ยมองไม่เห็นแล้วว่าตรงไหนถนนนะคะ
ครับ นี่เป็นภาพน้ำท่วมในพื้นที่ แปด อำเภอของจังหวัดสระแก้ว
อำเภอเมืองสะแก้ววังน้ำเย็นวังสมบูรณ์เขาชะกัน
วัฒนานครอรัญญประเทศตาพระยาแล้วก็โคกสูง
แปด อำเภอนับรวมแล้วเนี่ยก็คือ สามสิบสี่ ตำบล สองร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน
นี่คุณดูนี่สภาพความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสะแก้วนะคะ
แล้วจะบอกว่าบางตำบลเนี่ยหนักถึงขั้นว่าท่วมทั้งตำบลนะคะ
เจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงานทั้งทหารตำรวจตำรวจตระเวนชายแดน
กู้ภัยกลุ่มจิตอาสาต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน
สามัคคีคือพลังค่ะเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น
โดยการนำเรือท้องแบนเรือยางช่วยเหลือบริการประชาชนพร้อมกับดูแลทรัพย์สิน
นี่มีการขนย้ายทรัพย์สินมีค่าไปไว้ในที่สูงด้วยนะคะ
โดยเฉพาะที่ตำบลโนนหมักมุ่นตำบลโคกสูง
ซึ่งเกิดน้ำท่วมสูงกว่าครั้งทุกครั้งที่ผ่านมา
นายสมพิษยานปัญญาในอำเภอโคกสูงก็ลงพื้นที่ค่ะ
ลุยน้ำท่วมแบบนี้กับประชาชนนะคะ
บางจุดเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานถึงเอวอะค่ะ

เห็นไหมคะแล้วน้ำไหลเชี่ยวแบบนี้
อันตรายมากนะคะสำหรับเด็กค่ะ
อำเภอโคกสูงได้รับผลกระทบทั้งสิ้น
ตำบลจำนวนสี่สิบเอ็ดหมู่บ้าน
มีสองตำบลผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
น้ำท่วมเกือบทั้งตำบลนะคะ เห็นใจนะคะเห็นใจจริงๆค่ะ โอ้โห ครับ
เขตเทศบาลเมืองอรัญญประเทศตำบลฟากห้วย
น้ำหลากเอ่อล้นตลิ่งห้วยพรมโหด
เข้าเทศบาลเมืองอรัญญประเทศบริเวณวัดหลวงอรัญ
ซึ่งปพสะแก้วค่ะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสะแก้วนะคะ
ได้ประสานขอความช่วยเหลือเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอนนี้พี่น้องชาวจังหวัดสะแก้ว
ท่านคอยฟังประกาศเตือนภัยจากทางการด้วยนะคะ

กระแสไฟฟ้าก็อาจจะใช้การไม่ได้ด้วยเพราะต้องตัดไฟไง
กลัวว่าไฟฟ้าช็อตเนี่ยนะคะน้ำท่วมแบบนี้เนาะ
จากสาแก้วนะครับเราไปดูที่ปราจีนบุรีกันบ้างครับ
นายวัลลบประวัติวงศ์นะฮะนายอำเภอกบินบุรี
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อศ.
แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลกบิน

เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ในพื้นที่บริเวณชุมชนตลาดเก่าบางจุดเนี่ย

ถูกน้ำท่วมเกือบหนึ่งเมตรนะฮะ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
เครื่องใช้ไฟฟ้า พังหมดแล้วนะครับน้ำท่วมเสียหายหมดแล้ว
ครับและจากการตรวจสอบระดับน้ำที่ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนรัศดรนะครับ

นางสาวนิพาพรทวีเกียรติสกุลอายุหกสิบเจ็ดปี
น้ำขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าตื่นขึ้นมาน้ำก็ เรียพื้นบ้านแล้วยังไม่ท่วมดีนะฮะก็ค่อยๆเก็บข้าวของเรื่อยๆไป
จนกระทั่งช่วงสายนะครับทะลักเข้าท่วมอย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะ อืมนะฮะ